ช่วงนี้ดูเรื่องราวของเกษตรทำเงิน กันหน่อยรู้จักมันม่วงไหม ค่ะ
มันง่วง ไม่ใช่ รู้จักสิคะอ๋อมันง่วงก็จะหลับ ไม่ใช่มันม่วงสิครับ
เรื่องของเรื่องนะฮะจะพาไปรู้จักกับมันม่วงหรือมันเทศสีม่วงที่กำลังกลายเป็นสินค้ายอดนิยมในท้องตลาด
สร้างรายได้ดีกับทางเกษตรกร เขาทำได้อย่างไรแล้วต้องปลูกแบบไหนถูกต้อง
ทำไมถึงสร้างรายได้ดีติดตามกันเลยในช่วงของ เกษตรทำ เงิน เกษตร ทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรต้องขยายแปลงปลูกมันม่วงให้ใหญ่ขึ้น กระแสมันม่วงหรือมันเทศเหนือสีม่วง
ขณะนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับขายได้ดีทั้งในประเทศและต่างประเทศเลย
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ไร่ปลูกมันม่วงที่อยู่ที่ตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
เจ้าของไร่มันม่วงก็คือพี่วิวัฒน์ศรีกระสังอายุแค่สามสิบเจ็ดปีเอง
แปลงปลูกมันม่วงที่เนี่ยเขาปลูกมานานเกือบสิบปีแล้วนะครับ
พี่วิวัฒน์ครับแปลงปลูกมันม่วงทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ย
ขยายให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ ที่เห็นอยู่ในแปลงข้างหลังเป็นตระกูลมันม่วงครับ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ กระแสยอดนิยมสำหรับการแปรรูปหรือการทานหัวสดเรื่องสุขภาพเนี่ย
มันม่วงเขาจะค่อนข้างมาแรงทำให้ทางเราเนี่ยปลูกมันม่วงค่อนข้างเยอะนะครับ
ที่นี่ปลูกมันม่วงสายพันธุ์ต่างประเทศมีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีและเวียดนาม
ส่วนผลผลิตต่อไร่ของมันม่วงจะมีความแตกต่างตามสายพันธุ์และสภาพแวดล้อมครับ
มันม่วงประเภทสีเข้มจะเป็นที่นิยมค่อนข้างสูงผลผลิตจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกิโลกรัมไปจนถึงห้าตันต่อไร่
ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของมันม่วงที่ปลูกในไทยนะครับที่จะเข้าไปมีส่วนแบ่งทางการตลาด
เพราะประเทศญี่ปุ่นกำลังประสบปัญหาไวรัสลงสายพันธุ์มันม่วงจึงทำให้ผลผลิตมันม่วงของญี่ปุ่นเกิดปัญหา
เกษตรกรเขาก็กำลังเร่งเก็บผลผลิตมันม่วงเลยล่ะครับสามปีต่อเนื่องกันแล้วนะที่ราคามันม่วงสูงขึ้น
หน้าสวนนะราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาท
ส่วนราคาขายปลีกจะสูงถึงกิโลกรัมละสองร้อยบาท
ตลาดขายมันม่วงยังกระจายขายในพื้นที่ต่างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
แบบนี้เนี่ยเกษตรกรเหนื่อยแค่ไหนก็ยิ้มได้แล้วครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
โอ้โหแบบนี้ก็มีแต่รวยรวย
โอ้โหสุดยอดเลยตอนนี้แหมมันม่วงมาแรงจริงนะคะ